คุณผู้ชมครับช่วงนี้ติดตามเสาวิเคราะห์ตลบม่านการเมือง
สัปดาห์นี้ติดตามความเคลื่อนไหวของไทยบนเวทีโลกครับ
โดยเฉพาะเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชน
เรื่องนี้แน่นอนมาส่งผลกระทบกับเรื่องของ
แนวทางการสร้างความปรองดองของประเทศไทยครับ
ล่าสุดนั้นก็มีการโยนหินถามทางจากหลายฝักหลายฝ่ายหลายกลุ่มก้อนทางการเมือง
สุดท้ายจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้ต้องมีปัจจัยอะไรบ้าง
ติดตามพร้อมกันตลบม่านการเมืองครับ
ทาง อเมริกาเองโต้โผใหญ่เองเนี่ยก็ออกมาบอกว่า เราเนี่ย ตัดเรื่องสิทธิเสรีภาพไม่ให้ ประชาชนได้แสดงออกในด้านความคิดเห็นนะครับ
ไม่พอก็ มีการ เขาเรียกอะไรออกคำพูดออกมาที่นั่นมา

ที่มีการประชุมกันก็บอกตั้งร้อยห้าประเทศก็มีความเห็นออกมาว่า ประเทศไทยเนี่ย ดูจะทำอย่างนี้เนี่ยไม่ถูกต้องนะครับ คล้ายๆกันค่ะ
ประเทศไทยเองเราก็ส่งคนไปชี้แจงทั้ง รัฐมนตรีต่างประเทศทั้งปลัดกระทรวงยุติธรรมไปชี้แจง
แต่ก็ไม่ได้รับผลอะไรที่ดีกลับมาสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องนี้

เขาไม่เข้าใจเลยจนกระทั่งมาล่าสุดเนี่ยนะฮะ เพื่อเหมือนกับว่าทางสหรัฐเองก็อยากสร้างความให้เราเข้าใจบ้างขึ้นเนี่ยนะ
ก็ควรที่จะมีการแก้ไขทำให้ดีโดยเฉพาะในเรื่องของ การแสดงประชามติเนี่ยของประชาชนเนี่ย
ที่จะให้มีการแสดงประชามติ
ความเห็นให้หลากหลายให้ประชาชนได้รับรู้นะฮะ

ความจำเป็นที่คอสชเข้ามา
นะฮะ มองไปก่อนนั้น
เรารู้อยู่แล้ว นะฮะ
ธรรมชาติของรัฐบาลทหารหลังจากยึดอำนาจเนี่ย

อันนี้ก็ผมว่าประชาชนของประเทศเนี่ยเขาดูอยู่
เขาดูอยู่แล้วก็ เราจะวัดได้ระดับหนึ่ง
ตอนที่ลงประชามติรัฐธรรมนูญ วันที่เจ็ดสิงหาคมนะฮะ
ส่วนการบีบเข้ามาของโลก หรือว่าของ สากล
ในเรื่อง สิทธิมนุษยชนซึ่งเราเป็นสมาชิกองค์กรโลกอยู่เนี่ย ค่ะ
อันนั้นก็เป็นธรรมดาครับ มันเป็นระบบของเขา
ที่เขาต้องคอยตรวจสอบดูแลอะไรที่มันจะออกนอกกรอบ
นอกระบบไปบ้าง ไปไปบ้างเนี่ยเขาก็ จะต้องชี้ให้เห็นแล้วก็เตือน
แต่มันก็มีเหมือนกัน การที่เรียกว่าจะใช้สิทธิเสรีภาพ
แล้วก็มันจำเป็นต้องใช้เพื่อการต่อสู้อะไรบางอย่าง
หรือว่าเพราะเพื่อการแสดงออกของการเมืองภาคประชาชนเท่านั้นเองนะฮะ
มันก็ต้องมีความพอดีเหมือนกัน ความพอดีที่คสช.จะใช้อำนาจ ก็มี
เราก็อยากให้มี ขณะเดียวกันผมก็อยากให้มีความพอดีของการไปร้อง ค่ะ
กรระหว่างประเทศไปฟ้องต่างประเทศเหมือนกัน
เป้าหมายสำคัญเลยก็ที่ต่างชาติเนี่ยเขาไม่เข้าใจ
มันมีกลุ่มที่ชักศึกเข้าบ้านเหมือนกัน

ความจริงในสังคมเราเนี่ยมันมีหลายด้านนะ
ส่วนใหญ่ที่นำเสนอกันมาหยิบกันมาก็พูดความจริงไม่หมดกันทั้งนั้น
อย่างยกตัวอย่างเรื่องที่เอ่ยกันเมื่อสักครู่ว่า

ถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดเขาคงไม่จับหรอก

แต่ถ้าแม่เขาบอกว่าเขาทำอยู่ในโลกของเขา

กรณีไอ้นักศึกษาจ่าอะไรนั่นนะนะ ค่ะ
แล้วก็แม่ก็โดนจับไป

และทีคุณวัฒนาโดนเรียกตัวไป
ลูกสาวก็ออกมาวิ่งเต้นมา

กรณีที่เอาโลกมาล้อมประเทศไทยไอ้
คำนี้เนี่ยมันเป็นที่รู้กันอยู่แล้วก็เมื่อสองสัปดาห์ก่อน
เราก็พูดกันถึงอยู่แล้วว่า ใครบงการ เรื่องนี้
ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรอก
ที่มีการเข้ามาพูดจามาอะไรต่ออะไรเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง
ในฐานะคนไทยนี่ก็ สงสัยอยู่เหมือนกันว่า

เรากำลังจะเดินหน้าไปสู่เส้นทางที่มันพึงจะเป็น
ระหว่างนั้นก็มีอุปสรรคขวากหนาม
ทำไมจะต้องมาคอยขัดขานะครับ
หรือจะไม่เอาเส้นทางนี้ จะให้อยู่ต่อแบบอีกแบบหนึ่งเหรอ ก็ ค่ะ
สหรัฐเองก็กำลังจะเลือกตั้งในปลายเดือนพฤศจิกานี้
นะครับ ก็เหลียวมองตัวเองด้วย

ไม่เห็นไปยุ่งอะไรกับเขานะครับ
ทำไมจะต้องมาเจาะจงเล็งที่ภูมิภาคตรงนี้
ก็ต้องถามเหมือนกันว่ามีอะไรซ่อนเล่นอยู่หรือเปล่า
ก่อน แต่ณขณะนี้ไม่มีใครยอมรับผิดเลย ก็นักการเมือง ไม่ชอบไม่ชอบ ให้ใครมาบอกว่าเขาทำผิดเนี่ย อันนี้เป็นเป็นเรื่องใหญ่ มันมันก็เลย ทำให้ ไอ้การไปสู่จุดนั้นมันคงยาก เพราะทุกคนไม่ยอมรับผิด เราไม่กล้าที่จะประกาศยอมรับผิด ค่ะ อ่า แต่ละคนกลางจะทำ ไงล่ะทีนี้ ค่ะ
เมือง นะเว้นแต่ว่านักการเมืองที่ดีอันนั้นก็น้อย หาน้อย
แต่ว่าเรื่องปองดองมันก็ต้องผัวพันกับ ปัญหาการเมือง
ที่เราพูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชน
ต้องมองเป็นสาม กระบวนการ

ในฐานะผู้ มีอำนาจเต็มแล้วก็บริหารประเทศอยู่ในเวลานี้
เขาก็ต้องอะไรอะ ต้องให้ต้องใช้ทุกมาตรการเพื่อให้ ให้เขาคุมอำนาจได้

อันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะ
เพียงแต่ว่าคุณจะใช้มากใช้น้อยใช้เกินพอดี
ถ้ามันเกินพอดีมันก็มันก็อำนาจก็จะเข้ามามาหาตัวเอง
อันที่สองก็คือ กลุ่มที่ต่อต้าน คสช.

เพื่อจะได้สร้างความชอบธรรม
ว่า พวกคุณใช้อำนาจเกินขอบเขต
ก็เนี่ยโดยกระบวนการเคลื่อนไหวทั้งหมดเนี่ย
มันก็มาในที่มามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
แต่ว่าก็ยังมีอีกส่วนที่บริสุทธิ์
ที่ต้องการ ให้แสดงความคิดเห็นได้ให้อะไรได้ใช่ไหม
แล้วก็พูดถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ย

ไทยกับสหรัฐนี่มีความสัมพันธ์กันมานานนานมาก
ไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนอะไรยังไงก็ยังไปกันได้ ค่ะ
แต่ว่ามาถึงรัฐบาลคอสชเนี่ย
ค่อนข้างจะมีช่องว่าง

เพราะว่าทหารชุดนี้เขาก็มองว่า
สหรัฐรู้สึกว่าจะจะใช้เรา

แล้วก็ ไม่ ไม่สามารถที่จะสนอง
ความต้องการของสหรัฐได้ ในหลายส่วน

อีกทั้งสหรัฐเนี่ยมันก็ต้องการที่จะใช้เราเนี่ย

เพื่อที่จะขยายอิทธิพล

เหนือ ไม่เหนือการครอบครองของประเทศ
มหาอำนาจใน ปัจจุบันอย่างเช่นจีน รัสเซียเนี่ย อืมจีนค่ะ
มันมีมาตรการที่ดีที่สุดที่จะไม่แตกหักก็คือ

เพราะว่าถ้าเขาคว่ำบาดแล้วเนี่ยมัน

ถึงจะใช้อำนาจมีอำนาจเบ็ดเสร็จนะครับ
มีมสี่ที่จะเข้าไปจัดการ

แต่ไม่เคยจัดการถึงเรียกว่าขั้นว่า

จะทำแบบนี้ปล่อยให้ทำก่อนเลย

อ่าปล่อยปล่อยเสร็จอ่ายังทำ
เอามาเอาเข้าไป อยู่ในพักแล้วออกมา

แต่ละจุดทีเนี่ยโอ้โหต้องไปเกิดใหม่
แต่ทีนี้ปัญหาคือ

คสชเองไม่ตกเข้าไปอยู่ใน

คะอาทร ครับตรงนี้สำคัญมากตรงนี้

แต่พอไหลมาถึงสองปีเนี่ย
มันก็ฝ่ายของ

ไม่ได้เป็นคนที่จะมุ่งมั่นเข้ามาปลองดองจริง
แต่ก็เมื่อกี้พูดถึงคุณเสรี นะครับ ค่ะ
ก็ทำให้ผมคิดขึ้นมาว่า มันน่าจะมีอะไร
ซึ่งซึ่งลองลองลองโยนหินดูซิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วมันก็เป็นปรากฏขึ้นมา
การจะนำประเทศเดินไปข้างหน้านะฮะแล้วก็สงบสันติได้เนี่ย

แก้ไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะว่าคดีความต่างที่สะสมมาเป็นสิบปีเนี่ย
มันเกิดมาจากการใช้กฎหมู่กัน

ซึ่งเอาละอย่าไปย้อนถึงอะไรมันมาก
คดีก็สะสมสะสมสะสม
ตอนนี้เหมือนลิงแก้แหยิ่งแก้ยิ่งยุ่ง

น่าจะไปไม่เป็นหรือไปลำบากเหมือนกัน

เรื่องที่คอสชจะทำเรื่องปรองดองให้จบได้เนี่ย
แต่เห็นว่าหลังลงประชามติรัฐมนูลแล้ว

ตรงนั้นเราค่อยไปลุ้นไปว่ากัน

คุณเสรีออกมาเหมือนทะลุกลางปล้องเนี่ย

ไม่เห็นด้วยอะไรอย่างนี้ออกมาทำไมก็ไม่รู้
ก็คงจะเงียบไปฮะออกมาแป๊บเดียว
แต่สิ่งที่ผมห่วง ผมขออนุญาตนิดเดียว ค่ะ
ภูมิคุ้มกันของคอสชเนี่ยที่จะนำให้เกิดความปรองดองได้เนี่ย
นอกจากปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมอะไรที่ดรคณิต ชี้แนะนะฮะ
มันมีเรื่องของการยอมรับความพึงพอใจจากการทำงานจากการใช้อำนาจ
ซึ่งเราเห็นแล้วมันเหมือนมวยปลายยกชกมาสองปี
เนี่ยนะครับออกอาการออกอาการที่ผมว่าก็คือว่า
คนไม่ค่อยเชื่อมั่นความโปร่งใสของการใช้อำนาจ
ตรงนี้จะเป็นการบกพร่องในภูมิคุ้มกันและทำให้
ความมุ่งมั่นที่จะสร้างความปรองดองเนี่ยเกิดขึ้นลำบาก
การพูดเรื่องปรองดองเป็นเรื่องโก้
จิตใจดีงามจะต้องมาปลองดองกัน ไม่มีทาง

เพราะว่าถ้าจะปรองดองมาอ้างว่าต้องอับ
ความผิดเก่าต้องลืมไปซะ ไม่ได้หรอก
คุณทำร้ายบ้านเมืองจนยับเยินเนี่ย ผมไม่ให้อภัยคนหนึ่งแหละ
ฉะนั้นวิธีที่จะต้องเดินให้ดีที่สุดก็คือ
อย่าก่อเรื่องกันใหม่ ของ เก่าก็จัดการไปตามโทษานุโทษ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ หน้าที่สำคัญเอากันสั้นๆเลยว่า
คสช จะต้องจัดการสนองพระราชดำรัสที่ว่า
ต้องไม่ให้คนไม่ดีมาปกครองบ้านเมือง

ถ้าคอสชมันก็ต้องมีทาง

ทางหนึ่งที่จะแก้ปัญหาได้
ค่ะ ประเด็นที่สองมันก็ต้องมีการเจรจา
เจรจา อีกผู้นำ

มันต้องมีการเจรจาเชื่อเลย
แล้ววันนี้มันมีข้อต่อรอง

เช่นกรณีเรื่องข้าว

ประกอบอีกหลายอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า

สิ่งที่เขาไม่อยากไม่อยากให้เสีย

ใจหรืออะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ย

ณตอนนี้เนี่ยในขณะที่อาจารย์เสรี
ในของสปทเองกำลังที่จะเดินหน้า

ทุกคนก็ยังมีความหวังเรื่องปรองดอง
ท่ามกลางความหวังในการสร้างความปรองดองให้กับประเทศ
ตอนนี้ต่างชาติลุมล้อมเข้ามาจับจ้องประเทศไทย

ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างความบองดองต้องตอบคำถามนี้กับ